ไปเปิดศึกกันอยู่กลางถนนแถวชนบุรีนะฮะทุกผู้ชมครับ

คือรถเล็กเนี่ยเวลาจอดแล้วมีปัญหากันยังโอ้โหรถติดกันละเน
แต่เนี่ยรถใหญ่ทั้งคู่นะครับทุกผู้ชมครับไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น

โอ้ค้อนหนักอยู่ด้วยนะครับค้อนปอนด์นี่นะนะ

นี่ฮะเขาขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ทั้งคู่นะฮะ แล้วไม่รู้ไปปาดกันไปปาดกันมายังไงเนี่ยมาจอดตรงนี้นะครับ
แล้วก็ใส่กันเละเลยฮะเนี่ยเสื้อดำนี่มีค้อนปอนด้วยนะครับอยู่ในมือเป็นอาวุธ
เสื้อลายนี่ต้อง กลับไปเอา ท่อนไม้หรือว่าท่อนเหล็กที่รถมา แล้วก็เนี่ยฮะ สุดท้ายเนี่ยสู้กันไปสู้กันมาขับปาดหน้ากันตีกัน ค้อนปอนนั้นบ่ง่ายนึง มันตายแท้ ค่ะ
อาวุธหลุดมือก็ยังไม่ยอมกันนะ เอาหมัดกันต่ออีกแม่ไม้มวยไทยต่ออีกไม่สนใจใครเลย
ล้มกันไปรอบนึงยังลุกขึ้นมาต่อยกันอีกรถติดยาวสองกิโลเมตรกว่า
จนรถคันหลังที่ตามมาเนี่ยต้องบีบแตร่ไล่ฮะ นี่นี่เห็นไหมยังไงก็ไม่เลิกครับ
คือสุดท้ายไม่รู้ยังไงเขาต่อยกันจนหนำใจแล้วมั้งเขาก็แยกย้ายกันไปเอง
โอ้นะครับ โอ้นะครับ จะออกจากนาแหลมมาติดยาวแล้วครับ ประมาณสองกิโลแล้วครับ
มองย้อนรถสองคันนี้ครับ ย้อนรถแค่สองคันนี้ครับ
ไปแล้วครับแยกย้ายแล้ว
คนถ่ายคลิปบอกว่าน่าจะปาดหน้ากันมาก่อนอะ ค่ะ
สุดท้ายลงมาต่อยกันนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้านิคมอุตสาหกรรมแหลมชะบังชนบุรีนะฮะ
ตรงข้ามปั๊มเอสโซอืม
ฝากเจ้าหน้าที่ตามไปดูให้หน่อยก็แล้วกัน

คราวหน้าไปเจออย่างนี้ไปจอดรถต่อยกันอีก

เหตุการณ์บนท้องถนนนี่มันมีหลากหลายจริงเนาะ